มาดูเรื่องของการจำหน่ายสลากินแบ่งเกินราคา

ค่ะแล้วก็ต้องบอกด้วยบอกว่าต่อไป
คือถ้าเกิดจะซื้อสลากกินแบ่ง
เราต้องยื่นบัตรประชาชนให้ดูไหม
เพราะว่าล่าสุดคือก็มีออกประกาศมาด้วย
ว่าห้ามขายสลากให้กับคนที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
แหมคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยพอเราเล่าข่าว
เชื่อว่าจะมีคุณผู้ชมส่งไลน์มาหน้าจอเยอะมาก

เพราะตอนนี้สมาคมสลากกินแบ่งคนพิการแห่งประเทศไทย

แล้วก็บอกว่าในทางปฏิบัติอาจจะทำได้ยากนะ

ว่าทำไมในทางปฏิบัติถึงทำได้ยากแต่เอาที่แน่ดูเมื่อวานนี้ก่อนค่ะ
คือเมื่อวานนี้ทางเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
เขามีการเผยแพร่พระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลฉบับที่สอง
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ออกมา ก็ประกาศให้มาตรา สามสิบเก้า
ผู้ใดเสนอขายหรือว่าขายสลากินแบ่งรัฐบาลที่ออกตามพระราชบัญญัตินี้
และยังไม่ได้ออกรางวัลในราคาเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดในสลากกินแบ่งรัฐบาล
ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
เอาง่ายคุณผู้ชมก็หมายความว่าขายเกินแปดสิบบาทนั่นแหละ

แล้วก็มาตรา สามสิบเก้าทับหนึ่งค่ะ
ผู้ใดขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในสถานศึกษา
ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
ก็อย่าไปขายในโรงเรียนในสถาบันการศึกษา
และมาตรา สามสิบเก้าทับสอง คือผู้ใดขายสลากกินแบ่งรัฐบาลแก่บุคคล
ซึ่งอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีบริบูรณ์
ต้องระวังโทษปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
ทีนี้ค่ะพอได้ฟังไปเรียบร้อยแล้ว
เราก็ต้องมาดูความคิดความเห็นของฝากฝั่ง
สมาคมสลากกินแบ่งคนพิการแห่งประเทศไทยหน่อย
เราก็มีโอกาสได้ไปเจอกับทางนายกสมาคมนะคะ

นายกสมาคมเนี่ยบอกว่าในทางปฏิบัติเรื่องของการขายสลาก
ให้กับคนที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี

คนขายสลากเราก็จะเห็นกลุ่มคนพิการทางสายตาถูกไหม
ก็จะมองไม่เห็นอยู่แล้วว่าลูกค้าหรือว่าคนที่มาซื้อน่ะ

แล้วอีกอย่างหนึ่งมันจะทำได้เหรอ?
ก่อนที่จะมายืนอยู่หน้าแผง

ขอโทษนะคะขอดูบัตรประชาชนหน่อย

มันไม่ใช่เข้าผับเข้าสถานบันเทิงคุณ

ว่าถ้าเกิดกฎหมายมันออกมาแบบนี้จริงเนี่ย
ทางสมาคมเองก็พร้อมจะปฏิบัติตาม
แล้วก็จะระมัดระวังเรื่องนี้ให้มากที่สุด

รออ่านความคิดเห็นของคุณผู้ชมทางไลน์หน้าจออยู่นะคะ